เหตุการณ์นี้ก่อนนะครับเข้าสู่วันที่ห้าแล้ว
สำหรับการค้นหาชายคนหนึ่งที่ไปหาปลาที่ฝ่ายน้ำล้นหลังเกาะคำชโนธ
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้น่าจะลื่นตกลงไปในน้ำที่เชี่ยวกราก
ซึ่งถึงขณะนี้นะฮะยังไม่พบตัวเลยห้าวันแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและชาวบ้านยังคงค้นหาร่างของนายภัยรัฐมุ่งมารถ
หรือว่านายกล้าอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวบ้านโนนเมืองที่หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ที่มาหาปลาบริเวณฝ่ายน้ำล้นซึ่งชาวบ้านเรียกตรงนี้ว่าฝ่ายคึกฤทธิ์เนี่ยนะครับ
ด้านหลังเกาะคำชโนธห่างจากเกาะคำชโนธประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
แต่ว่าคาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะลื่นแล้วก็จมน้ำน้ำก็ไหลเชี่ยวกราก
ทำให้ร่างหายไปกับกระแสน้ำน่าจะหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมแล้วครับ
แล้วก็มีชาวบ้านพบเห็นแล้วก็ได้แจ้งให้กู้ภัยมาค้นหานะครับ
การค้นหาวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้ว สุนัขของตำรวจของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่
มาช่วยดมกลิ่นในการค้นหาด้วยเพราะว่าต้องดูนะว่าถ้าไม่จมน้ำจมท่าไป
อาจจะเดินพัดหลงอะไรไปไหนหรือเปล่าก็ต้องใช้สุนัขดมกลิ่นมาช่วยด้วย
แล้วก็เปลี่ยนวิธีในการค้นหานะครับนำเหล็กแล้วก็ไม้ยาวเนี่ยคือต้องเอามากระทุ้งกระทุ้งตามกอย่ากอจอกหูหนูเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ามันมีจอกนี้ปกคลุมผิวน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับไล่แทงไปเรื่อยคุณไล่กระทุ้งไปเรื่อย
เผื่อว่าจะกระทุ้งแล้วไปเจอร่างของผู้ชายคนนี้ ที่อาจจะอยู่ใต้กอของจอกหูหนู นะครับ อ๋อ อ่า
เพราะว่าตรงนี้มันมีแบบจอกหูหนูและวัชพืชอะไรอยู่เยอะเลย นะฮะ
การค้นหาที่ผ่านมานั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำมาทุกวิถีทางแล้ว
ตั้งแต่การประดมชาวบ้านใช้กระสอบทรายปิดบริเวณฝ่ายน้ำล้น
เพื่อให้น้ำมันลดระดับลงไปนะครับจะได้แบบว่าดูซิว่ามีศพอะไรอยู่หรือเปล่า
จากนั้นนักประดาน้ำก็ลงค้นหากันนะครับ แล้วก็มีการใช้รถแบ็คโฮล
ช่วยขุดไอ้พวกกอของจอกหูหนูขึ้นจากน้ำเอาซะหมดเลย
แต่ทีนี้ยังไม่เจอร่างเลยคุณ ใช้ทุกวิถีทางจริงนะครับ
เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายนะฮะพ่อของผู้สูญหายนะครับ
ก็คือนายสนิทมุ่งมาตรท่านอายุ แปดสิบห้า ปีแล้วนะครับ
ก็นำหมอนของลูกชายมาทำพิธีคุณโยนหมอนข้างสะพาน
คือเวลาถ้าคนจมน้ำจมท่าเนี่ยคุณชาวบ้านเขาเชื่อเลย
พิธีการในการหาเนี่ยโยนหมอนอะไรของผู้ที่ศูนย์หายเนี่ย
ลงน้ำหมอนจะไหลไหลจนไปเจอเจ้าของ
ไปตรงจุดที่เจอ ใช่นะฮะแต่จริงแล้ว
ถ้าตามหลักการค้นหาเขาก็หมายถึงว่าลองโยนไปซิ
ว่ากระแสน้ำมันไปทางไหนนะครับ
ถ้าพัดพาร่างไปร่างจะไปตกอยู่ที่ไหน
จะไปหยุดอยู่ตรงไหนนะครับแต่ทีนี้ชาวบ้านเชื่อ
แล้วก็จุดทูบนะฮะบอกกล่าวขอให้ลูกชายได้กลับบ้านนะครับ
แล้วก็ อยากให้ถ้ากลับมาแบบมีชีวิตดีแต่ถ้ากลับมาแบบไม่มีชีวิต
ก็อยากจะได้ร่างมานะครับสำหรับฝ่ายแห่งนี้มีพื้นที่กว้างฮะ
ติดกับหนองสร้างควายที่มีพื้นที่หลายพันไร่
ขณะนี้ชาวบ้านร่ำลือถึงอาถรรพ์ว่าฝ่ายนี้กลืนชีวิตของชาวบ้านที่ออกมาหาปลา
แล้วก็เสียชีวิตทุกปีเลยนะครับ